ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันในคุณไอ้ม้าเห็นไหมฮะวันนี้ ได้ดูคุณเต้นนะ คุณเต้นอะไรอาหารอะไรนะขนมจีบเนาะ ทำไม
หนมจีบไม่ได้เต้นร้องเพลง เพลงอะไรอะไรหลายอะ อ๋อร้องเพลง เพลงอะไร ฮะ จำชื่อเพลงไม่ได้
เป็นเพลงเก่าแล้ว ฮาวะปูฉางคาย หลายหลายหลายเฮอบะเลียวเจปี้ใจสัวปะ
เขาบอกมามา ฉลองกัน มีความสุขทำนี่ทำไม่ได้ให้เพื่อตัวเองเลยนะ ดูคุณมีความสุขนะ
เออทำให้คนอื่น สนองทำให้ตัวเองมีความสุขแต่ทำให้คนอื่นเนี่ยขายดิบขายดีได้
เมื่อวานมีคนไลน์มาถาม คุณไอ้ม้าโสดจริงไหมมีคนสนใจ เออมีคนมาถามตอนนั้น ว่า ใครจะเอาฉัน
อุ้ยต่อแหละเขาจะจีบเอาไหมเดี๋ยวจะหาพ่อเป็นพ่อสื่อฉันเนี่ยโสดมาตลอดชีวิตนะเออแต่สิ่งที่ผ่านเข้ามาเนี่ยคืออื้อฮึอาจารย์โน้มโน้ม
คือโสดไม่จำเป็นว่าต้องไม่เจออะไรไม่โดนอะไรใช่ไหมโสดมีสิทธิ์โดนได้เจอได้ โดนจีบไหม เออเออเออเออเออเอานะเดี๋ยวว่ากันเรื่องนี้
เอา เรื่องแรกก่อนเรื่องแรกก่อนนะฮะเป็น เรื่องราวของสองพี่น้องนะครับที่ทางคุณแม่เป็นอาจารย์เนี่ยไปแจ้งความนะครับบอกว่าคุณพ่อ นะฮะมีเหมือนแบบ เรื่องไหน หน่อย
ไปล่วงไปล่วงละเมิดทางเพศลูกตัวเองนะครับ เอ อ จากกรณี ที่นาง เอนะฮะ อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมาครับอืมอันนี้น่า นี่น่า กลัวนะ เออ่ อุบาทเลย อืม
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครราชสีมาบอกว่าในชายนะฮะเป็นนามสมมุตินะครับอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นสามีนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยนะครับกระทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศลูกแท้ๆ
เป็นลูกสาววัยเก้าขวบนะครับแล้วก็ลูกชายวัยเจ็ดขวบ โดยใช้สถานที่ที่บ้านเนี่ยแหละฮะเป็นที่สถานที่ทำความผิดนะครับ
แต่ตอนนี้คดีเนี่ยไม่ได้คืบหน้านะฮะตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับล่าสุดนะครับ
วิเชียรจันทรโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่า ในเรื่องของทางฝ่ายแม่ของเด็กทั้งสองรายนั้น
นะครับที่เกี่ยวข้องนั้นมาสอบถามแล้ว ก็ทราบว่าเนื่องจากเป็นคดีที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นเด็ก ดังนั้นการสอบปากคำและการเก็บหลักฐานจึงต้องทำโดยละเอียด และต้องใช้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเนี่ยเข้ามาร่วมสอบปากคำเด็กด้วย จึงไม่สามารถที่จะสรุป
ทั้งนี้ครับสัปดาห์หน้ารูปคดีจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะครับ
ทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยต้นสังกัดของอาจารย์ทั้งสองคนนะครับ

โดยระบุนะครับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
และมีผลกระทบต่อหลายฝ่ายนะครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองก็ยังไม่ได้มีการตั้งกรรมการสอบวินัย
อาจารย์ที่ถูกภรรยาแจ้งความแต่อย่างใดนะครับ
เพราะพนักงานสอบสวนยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
แต่อย่างไรก็ตามครับทางมหาวิทยาลัยก็พร้อมนะฮะ

ซึ่งก็เป็นบุคลากรของทางมหาวิทยาลัยอยู่แล้วด้วย
แต่ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม

อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าเดี๋ยวจะมีสหวิชาชีพ
จะเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยถูกต้องไหมฮะเรื่อง นี้ อ่า
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันจะต้องสอบปากคำเด็กอะ
ครับแต่อันนี้ผมว่าเราผ่านเรื่องนี้ดีกว่า

เพราะว่าบางทีข่าวออกมาผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

คือจะพ่อจะทำหรือไม่ทำอะไรก็แล้ว
แต่สุดท้ายทุกอย่างมันตกไปอยู่ที่เด็กหมดนะฮะ
เอาเอาแค่ตรงนี้แล้วกันอ่าโอเคนะครับนะฮะเรา

เมื่อวานเราศูนย์วันหนึ่งวันนี้ขึ้นมาหนึ่งคน
ใช่ เสียดายเนอะให้ศูนย์ต่ออีก

คุณจะไปหวังอะไรกับเขา
เอางี้ดีกว่าต่อให้ศูนย์ไปสามเดือนเนี่ย
อย่างที่เขาบอกก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
เดือนนี้ถ้าศูนย์ผมจะไปลำเลย
พอมาอีกทีต้องรอไปอีกสามเดือน
ฉันถามมดดำต่อให้มันศูนย์ไปอีกปีนึงเนี่ย

มนคนเรามันผิดไงเธอ อยากจะไล่อยากจะลำ เหรอ
คือคือบอกไปแล้วไงสมมุติว่าถ้าเกิดว่า

คือลดลงคือแบบเป็นศูนย์คือโควิดมันหายไปจากเมืองไทยหรืออะไรอย่างนี้

แต่ขอให้แบบเออเป็นศูนย์เป็นอะไรอย่างเงี้ต่อไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยว เขาบอกแล้วไงว่า
อีโควิดมันไม่หายไป ไหนหรอกมันอยู่กับเราเนี่ยแหละ พี่ ไม่หายอยู่แล้วคือคือ ทางทาง ทางฮูเขาออกมาบอกเลยบอกว่ามันอยู่กับเราไปตลอด กาล ใช่ แต่ ไม่มี ทาง ซึ่งเขาก็ พูดเลย บอกว่าเอา ง่ายๆแต่มนุษย์เรามันก็เป็นไวรัสตัวหนึ่งอะ ที่แบบว่าเราก็เจอกัน อยู่ตลอดเวลา
จะต้องอยู่กับมันให้ได้เช่น เอช ไอ วี อย่างนี้ ดับเบิลยู เอช โอ เขายกตัวอย่างดี
เพราะเขามีแบบว่า ยาต้าน แต่ว่าไม่ได้ยายารักษาหายนะ เขามียาต้าน เออ
ก็อาจจะต้องระดมบุคลากรแบบว่าทางด้านการแพทย์หรือว่านักวิทยาศาสตร์ในการที่คิดค้นเรื่องนี้ออกมา
แล้วก็ต้องผลิตออกมาเป็นจำนวนมากเพราะว่าต้องส่งให้กับคน ทั้งโลก ทั้งโลก
ซึ่งเขาบอกว่าโอเคอย่างที่บอกกันบอกว่าปีนี้สิ้นปีนี้อาจจะคิดค้น
แต่มันผลิตไม่ทันหรอกอืมเพราะว่าตัวเลขถ้าสมมุติเราดูจริงจริงอะ
โอเคประเทศไทยของเราถือว่าเป็นเซฟเป็นเมืองเซฟมากเลยนะตอนนี้
ก็ดีมีวินัย คนไทยช่วยกันมาก

ก็คือในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคแถลงสถานการณ์ประจำวันนะคะ
พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มหนึ่งราย
ยอดผู้ป่วยเนี่ยนะคะที่ยืนยันสะสมเนี่ยก็คือ สามพัน กับอีก สิบแปด ราย
แต่ว่ากลับบ้านแล้วเนี่ยนะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ดังนั้นยอดเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยตั้งแต่แรกเลยมาจนถึงเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งหมด ห้าสิบหก ราย
ดังนั้นเนี่ยนะคะผู้ที่ป่วยรายใหม่เนี่ยนะคะ
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่อายุสามสิบเก้าปีมีอาชีพรับจ้างนะคะ
แล้วก็เดินทางกลับมาเชียงใหม่พร้อมลูกแล้วก็ภรรยา
ซึ่งรายนี้เนี่ยนะคะไม่ได้มีอาการอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
แต่ว่าอสมก็คือผู้ที่เข้าไปตรวจคือเขาเข้าไปสุ่มตรวจอย่างเงี้ยนะฮะ
ที่เชียงใหม่เนี่ยก็ไปค้นพบผลปรากฏว่าเป็นบวก
ก็เพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้นเอง
ก็อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ทั่วโลก
อเมริกาสหรัฐอเมริกายังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่
แล้วก็เสียชีวิตเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกอยู่นะฮะ
โดยวันเดียวเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่เราจะอ่านข่าวกันเนี่ยนะ
มีคนติดเชื้อรายใหม่ถึง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง คนพี่
สะสมที่อเมริกาอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นคน เยอะมาก
เสียชีวิตนะฮะที่เสียชีวิตเพิ่มเนี่ย๑๗๗๒คน
เพราะฉะนั้นคนเสียชีวิตที่สหรัฐอเมริกาณตอนนี้นะพี่ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เยอะมาก
นะฮะอันดับสองในอยู่ในยุโรป ตอนนี้กลายเป็นรัสเซียแล้วใช่ไหม
เป็นสเปนยังเป็นสเปนอยู่ ตอนนี้เป็นสเปน ไม่อังกฤษเหรอ
ไม่อัปเดตแล้วค่ะรัสเซีย เอาไปรัสเซียนะ
หมายถึงไอ้คนติดเชื้อถูกไหม ติดเชื้อ
โอเคนึกว่าคนตาย อังกฤษ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยอยู่กับ
รัสเซียอยู่กับพุ่งปรี๊ดขึ้นมา เหมือนกับเป็นระลอกสองอืมอืม
ตอนนี้เยอะขึ้นมามากเลยจนน่าตกใจแซงอังกฤษไปแล้วด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเกาหลีแล้วก็จีนทั้งสองประเทศเนี่ย
เริ่มมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมแล้วนะฮะ
อย่างที่เขาผ่อนปลนกันพอสมควรนะวันนี้
เขาเชื่อว่าเขาบอกว่าดูการแพร่ระบาดของเกาหลี
ของเกาหลีเนี่ยตอนแรกเปิดเปิดเมืองอย่างเต็มสมบูรณ์แบบแล้วนะ
เกาหลีอาจจะต้องมีมาตรการออกมาเร็วนี้
เพราะว่ายอดจากอีแตวอนในผับ
อิตาวอนที่คนไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กันเนี่ยนะ

เขาบอกว่าจากแค่คนเดียวพักเซลอยพักเซลอย
แค่คนเดียวเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน

มันจะน่ากลัวตรงที่มันระบาดอยู่ในโซ
เขาผ่อนปลนมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกต้องไหมฮะ
เหลือแต่การเดินทางออกนอกประเทศเข้าออกนอกประเทศ
แต่ณวันนี้จีนก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่แล้ว
เราจะเปิดปิดประเทศกันยังไงอะไรยังไง

เคอร์ฟิลล์หนุ่มจะรีบไปตายที่ไหนเหรอคะ

เอาง่ายพรุ่งนี้คำว่าห้างจะเปิดหรือเปล่า

พรุ่งนี้เป็นวันที่เขาจะประชุมใหญ่กัน

ลันทรูที่จะเปิดห้างก่อนหรืออะไรก่อนอย่างนี้นะครับ
วันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจเนี่ย
พิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกัน
แล้วก็ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เขามีการหยิบเรื่องของช่วงระยะเวลาเคอร์ฟิลล์
ซึ่งปัจจุบันนี้เราอยู่ที่สี่ทุ่มถึงตีสี่
โอเคเมื่อมีการเปิดสมมุติว่าห้างจะเปิด
เจ็ด ห้างเปิดสิบเจ็ดนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเปิดเหมือนเดิม
ร้านอาหารกลับมาเปิดร้านทำผมกลับมาเปิดโรงยิมกลับมาเปิด
อาจจะเปลี่ยนเวลาเคอร์ฟิลล์เนี่ยเราสี่ทุ่มใช่ไหม
ก็จะเป็นห้าทุ่มถึงตีสี่
ก็จะต้องหาลือกันก่อนแต่มันก็ยังไม่มีข้อสรุป
คำตอบคือจะออกพรุ่งนี้ซึ่งมีแนวโน้มฮะมีแนวโน้มเรื่องหนึ่ง
การขยับเลื่อนเวลาช่วงเริ่มของการเคอร์ฟิลล์ออกไปหนึ่งชั่วโมง
ก็จะกลายเป็นห้าทุ่มถึงตีสี่
เพื่อให้สอดคล้องกับการประกอบธุรกิจของประชาชน
แต่ทั้งนี้ทุกอย่างยังไม่มีข้อสรุปทุกอย่างยังไม่สิ้นสุด
ยังต้องนำข้อเสนอนี้เข้าที่ประชุมสบคซึ่งนายกเป็นประธานอยู่แล้ว
และส่วนใหญ่คณะนี้จะเป็นหมอทั้งหมดไม่มีนักการเมือง
จะเป็นคณะหมอทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ให้นายกเนี่ยแหละ ครับ
คนที่จะตัดสินใจทั้งหมดโอเคหมอก็จะ ลงความเห็นกันว่า
สรุปแล้วจะขยายเวลาไหมจะอะไรยังไงไหม
คนที่ตัดสินพรุ่งนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งว่ามันควรจะขยายไหม
ส่วนรายละเอียดของมาตรการผ่อนปลนระยะที่สองเนี่ย
ก็จะเป็นไปตามที่วันนี้ใครได้ฟังทางสอบคอนะฮะ
แพทย์ทวีสินเนี่ยออกมาเปิดเผยแต่มีเพิ่มเติมเช่น
ทำไมมันมีประเด็นเรื่องกองถ่ายภาพยนตร์กันเยอะเหลือเกิน
ทีมถ่ายทำภาพยนตร์
มีเดี๋ยวมีอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีข่าวนี้ใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ นะฮะ แล้วก็ ราย
ไม่เกินห้าคนอาจจะเพิ่มอาจจะเพิ่มเป็นสิบคน

ไม่เขาอาจจะเพิ่มมาเป็นประมาณว่าหน้าจอ
รวมแล้วเป็นสิบห้าคนไม่ได้หมายความว่า
ถ้าเกิดหน้าจอมีแค่สี่คนแล้วเอาไปเพิ่มข้างหลังไหมไม่ใช่นะ
แต่ต้องรอดูก่อนว่าเดี๋ยวไม่แน่เสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นอันนี้
ซึ่งเขาบอกเขาบอกมีกองถ่ายโดนปรับไปแล้วจริงไหม

เขาว่ามีกล้องถ่ายโดนปรับไปแล้ว
เขาบอกส่วนรายละเอียดของการผ่อนปลนระยะที่สองเนี่ย
โอเคล่ะคนก็มามุ่งโฟกัสไปที่หนังที่ละครที่รายการทีวี
เพราะมันเป็นแบบว่าคนใช้คนคนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
เขาก็บอกเลยว่าจากเดิมระบุห้าคนอาจจะเพิ่มเป็นสิบคน

ทางด้านนายแพทย์ทวีสินเนี่ยเขาเปิดเผยถึงมาตรการผ่อนปลนระยะที่สองว่า
ตอนนี้ต้องปรับเข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่นี่ไงเราได้ยินกันใหม่บ่อยเหมือนกันนะฮะ
เนื่องจากต้องอยู่กับไอ้ไวรัสโควิดเนี่ยไปอีกระยะหนึ่งยาวเลยล่ะ
คิดถึง คิว อาร์โค้ดที่ตึ๊ดน่ะของร้าน
แล้วก็นำมาติดไว้ที่บริเวณหน้าร้านของตนนะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมนะหรือร้านตัดขนสัตว์ร้านกรูมมิ่งหมาแมวอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า
ก่อนที่จะเข้าไปสู่การใช้บริการเป็นการเช็คอินก่อนเข้าร้านนั่นแหละเอาง่าย
ขณะที่กำลังจะออกจากร้านซึ่งจะสามารถทำให้ทุกคนรับรู้ได้ว่า
เขาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวค่อยดูห้างเปิดปุ๊บนะ

เอาของของต้องเตรียมไปซื้อของนิดนึงคุณแม่

สถานที่นั้นนะฮะมันเกินคนหรือเปล่า

ห้างสรรพสินค้าที่กำลังจะไปนั้นน่ะ
คุณไปถึงปุ๊บอาจจะต้องรอแล้วนะฮะปกติเราไปห้างเราเดินเข้าไปได้เลย
หาที่จอดรถปุ๊บเราเดินเข้าได้เลยผิดสังคมใหม่
อย่างที่บอกว่าวิถีชีวิตแบบใหม่คุณจะต้องดูว่าวันนี้
บางทีคุณอาจจะไปห้างปุ๊บคุณอาจจะต้องรอครึ่งชั่วโมงก็เป็นไปได้
ถ้าคนมันเยอะ พอคนเยอะเขาก็ต้องระบายให้คนออกก่อน
แล้วกฎใหม่ไม่ใช่คุณจะไปเดินได้ทั้งวันเอาเมื่อก่อนเห็นไหมฮะเราเดินห้างเราอยู่ได้กันได้ทั้งวันอยู่แล้วตัวเราเองก็เป็น ทุกวันนี้ ค่ะ
กฎใหม่ที่เขาจะออกมาเขาบอกว่าอาจจะอยู่ได้คนละไม่เกินสองชั่วโมง ดีแล้วนะ ก็ไงคุณแม่ก็เอามือถือไปสแกนปุ๊บข้อมูลก็จะขึ้นมาอย่างนี้เหรอว่า

คือตอนนี้ จำนวนคนเท่าไหร่ จำนวนคน
จะเข้าออกได้ไหม แต่

ซึ่งมันก็เป็นมาตรการอย่างหนึ่ง

เป็นเรื่องของการเตือนภัยนะฮะ

เขาไปโกงตาชั่งทุเรียนหนึ่งลูก

คือเขาบอกว่าได้กำไรไปหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะฮะ

โดยระบุบอกว่าเตือนภัยประชาชนผู้ชอบทานทุเรียนครับ

ตอนนี้สายตรวจจากกองกำกับ

กรมการค้าภายในได้รับการร้องเรียน

บริเวณวัดศรีทศเทพ

วัตรีขอโทษเขาน่าจะเขียน เออใช่ไหม

โกงประชาชนโดยใช้เครื่องชั่งที่มีการดัดแปลง

ก็พบว่ามีการทำลายเครื่องหมายคำรับรองนะฮะ

แก้ไขส่วนประกอบภายในของเครื่องชั่ง

เครื่องชั่งแสดงค่าน้ำหนักสองกิโลกรัม

ซึ่งถือว่าเป็นการเอาเปรียบนะครับ
ต่อลูกประมาณหนึ่งกิโลกรัม

ตรวจวัดจึงนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม
โดยมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าใช้เครื่องชั่งที่มีการดัดแปลง
เพื่อขายทุเรียนให้กับทางประชาชนมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
และปรับไม่เกินสองแสนแปดหมื่นบาทโอ้โหปรับเยอะมากนะ
ตอนนี้นะฮะตำรวจเองได้ลงเป็นคดีอาญาแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าโกงเยอะสุดตั้งแต่เคยจับมาด้วยทุเรียนหนึ่งลูกโกงหนึ่งกิโล
กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันหนึ่งขายสี่สิบลูกโกงประชาชนได้วันละหกพัน
พ่อแม่พี่น้องต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ซื้อทุเรียนให้ซื้อเป็นลูก
ถ้าไม่ไว้ใจอย่าให้พ่อค้าปอกเปลือกแล้วแกะให้
ซื้อแล้วหาเครื่องชั่งมาชั่งทุเรียนอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะฮะ
หากได้ทุเรียนไม่ครบตามที่ซื้อแจ้งสายด่วนกรมการค้าภายในได้เลยที่ หนึ่งห้าหกเก้า นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าท่านใดต้องการทดสอบเครื่องชั่งของตัวเองว่ายังตรงอยู่หรือเปล่า
ให้นำน้ำตาลทรายบรรจุถุงหนึ่งกิโลกรัมมาวางทดสอบ
หากเครื่องชั่งแสดงน้ำหนักไม่ตรงเกิน สามสิบ กรัม อย่านำมาชั่งขายประชาชนนะครับ
ถูกจับนะครับช่วงโควิดอย่าเอาเปรียบกันนะเขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งปีนี้ทุเรียนถูกอยู่แล้วจริงปีนี้ทุเรียนเราคนไทยได้กินทุเรียนถูกจริง
ว่ามันไม่ได้ส่งออก มันไม่ได้ส่งออกพี่เห็นป่ะเห็นป่ะทุกปกติ
ไม่แต่คุณแม่อย่าลืมสมมุติอย่างเอาทุเรียนไปชั่งเนี่ยโลหนึ่งโอ้โหมันหลายร้อยนะคุณแม่

ซึ่งปีนี้เขาบอกทุเรียนเหลือโลละร้อยกว่าบาทไหมใช่ไหม
ที่เห็นตามก็ประมาณ๑๒๐ ๑๓๐ บางทีถ้าสมมุติในเมืองก็๑๕๐
มันแล้วแต่แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้กินนะทุกวันนี้
เมื่อก่อนทุเรียนมีเท่าไหร่มันไปต่างประเทศหมด
เราเคยจำได้ไหมล่ะเราต้องนำเสนอข่าวทุเรียนลูกเราเป็นแสนอะ

เพราะคุณนำเสนอข่าวพวกนี้บ่อยเนี่ยต้องระวัง เขาเอาทุเรียนทุ่ม หน้าเอานะโอ้ ตก
หนุ่มโถหนุ่มก่อนจะเตือนคนอื่นหนุ่มเตือนตัวเองก่อนนะหนุ่มนะ
หนามมันเจ็บหนุ่มผมเป็นห่วงไง
บัตรหนามันเจ็บ เนาะ
วันนั้นพูดเรื่องอะไรอะโอ้โหในนี้นะแบบว่า
คุณแม่ไม่กลัวเหรอเขาแบบซื้อทุเรียนมาตบหน้า

อีพวกตัวเสี้ยมอะค่ะเอาก่อนนะคะ

หนุ่ม เดี๋ยวถ้ารายการนี้มันเกิดแกมาทำนะ

อีกต่างหากแต่เขารู้รู้จริงเนอะ

แต่ระดับระดับความแอปมันแตกต่างกัน

ก็ใช่ไงจะไปเลิกกันได้ยังไง ก็เมื่อคืนหนูก็จะหลับไปแล้วโทรมา

ความสงบอย่างเดียวค่ะ อ้าวแล้วไม่อ่านเหรอข่าว ไม่อ่าน อ้าวเมื่อกี้เราหนู เขาก็ยังลงรูป
เป็น family pack ของเขาอยู่เลย เออเออ อ้าว หล่า เออเขาก็ยังลงรูปของเขาอยู่เลย หล่า อุ้ย อุ้ยอะไร
เอาพักก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพาไป
คลิปอะไร คนตายโบกมือลาจาก
ไปดู พาไปดูค่ะ พาไปดู
กัญชัยบางทีเราก็ต้องคิดเองบ้างเนาะ

มันไม่ใช่เป็นระบบคอมพิวเตอร์เนาะ
พาไปดูคลิปคนตายโบกมือลาจากโลก

ท่านผู้ชมฮะวันนี้มีภาพลงในกลุ่ม

ทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในช่วงโควิด
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ส่งอาหารของแอปพลิเคชัน
ตกคลองที่ซอยคู่บอนยี่สิบห้าย่านคณะยาวกรุงเทพเนี่ย
ทางมันเล็ก คุณดูนี่นี่นี่นี่นี่

นี่ขนาดเข้าไปในนี้เขาก็ส่งเห็นไหมล่ะ

เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมไปตกคลองได้ยังไง
ทำไมเกิดประสบอุบัติเหตุตกคลองว่าเพราะตนเองเนี่ยอ่อนประสบการณ์
ซึ่งขนาดนั้นอยู่ระหว่างนำสินค้าไปส่งให้กับลูกค้า
แม้จะรอดชีวิตมาได้แต่เวลาที่เสียไปมันยิ่งใหญ่ครับ
พร้อมถามว่าทำไมไม่ขับรถ ไปในเส้นทางที่ปลอดภัยกว่านี้หนุ่มส่งอาหารก็ได้ ของฟัง
กี่นาทีถึงปรากฏว่ามันเหลืออีกห้านาทีเขาก็ต้องทำเวลา

เพราะปกติรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาทางนี้ได้
ซึ่งตนเนี่ยทำงานบริการก็ต้องทำให้ตรงต่อเวลา
แล้วก็แบบว่าก็ถือว่าเป็นคนที่ดีนะ

นี่ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะนะดูสิสีแขนผิดกัน
ด้วยนะเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเหรอ ก็เดี๋ยวให้ พี่มาเล่าเรื่องนี่ไงโอ้ยเดี๋ยว คุณสอง คุณสอง พูดเรื่องในวงการซึ่งผมไม่รู้เรื่องผมก็โอเคแล้ว ผมก็ฟังเล่าเรื่องอะไร ไม่มีเล่าเรื่องอะไรไม่มีเล่า

ใช่ไหม โอ๊ยคุณว่าเหรอ จะเล่าต่อเมื่อเป็น อะไร อะไร
เต้นระบำไก่ก่อนไป คุณต้องเล่าเดี๋ยวผมเต้นแล้วคุณต้องเล่า
ผมบอกให้ เอ้าไปนี่ก่อนสุดขนลุกนะฮะคลิปคนตายโบกมือลา เนี่ยมึงเต้นไป
ผ่านช่องกระจกโลงศพ อันนี้ที่เกิดขึ้นที่อินโดอินโด ไม่ใช่เมืองไทย
คือเมื่อวานนี้นะฮะสำนักข่าวดิลิเมลนะครับได้มีการเผยแพร่
ยังไม่ตายเหรอ อ้าว เฮ้ยน่ากลัวแล้ว อะ น่ากลัว ยังไม่ตายเห รอ Yesus hidup walaupun ia ใช่ ไหมเนี่ย นี่นี่นี่นี่นี่ นี่นี่ Ada dalam kitab Yohanes.
เฮ้ย Akulah kebangkitan dan hidup. โอ้ยจะไปดึงกับบัน นอนนั่นนะ Barang siapa percaya โอ้โหฉันขยับขยับ
คือเอามือมาโบกว่ะ แล้วกล้าฝังเหรอว่าถ้าเห็นอย่างเงี้ย
ไม่เขาก็ต้องเอาคงยังไม่ตาย นั่นไง นั่นไง มันเป็นเงาหรือเปล่า
Kebangkitan dan hidup. อ่า Barang. นั่นไงมือเลยอะ
นี่นะฮะสำนักข่าวดิลิเมลนะครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเหตุการณ์สุดขนลุก
เมื่อมีร่างไร้วิญญาณในโรงศพดูเหมือนกำลังจะโบกมือลาอยู่นะฮะ
ระหว่างที่กำลังทำพิธีฝังที่เมืองบินดาเนาที่อินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
บางคนก็เชื่อนะครับว่าผู้ที่อยู่ในโรงศพนั้นยังไม่ตายแล้วก็พยายามดิ้นรนหาทางออกมา
ขณะที่บางส่วนก็คาดว่าอาจจะเป็นหนู แล้วก็ไม่มีรายงานนะครับว่า
คนที่อยู่ในโรงศพดังกล่าวยังมีชีวิตจริงอยู่หรือเปล่านะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับหากอธิบายตามหลักของวิทยาศาสตร์แล้ว
การที่ศพขยับอาจจะเป็นเพราะว่าผลจากสภาพแข็งทื้อหลังตายแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของเส้นเอ็นเนื่องจากการเน่าเปื่อยนะครับ
ที่พบว่าร่างกายของมนุษย์นั้นสามารถเคลื่อนไหวได้เองแม้กระทั่งเสียชีวิตไปแล้ว
โดยปราศจากความช่วยเหลือจากภายนอกนะฮะ
ซึ่งผลการค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาคนิติวิทยาศาสตร์
ไม่แต่ก็ไม่แปลกของบ้านเรามีไหว้เชงเม้งใช่ไหม

เวลาเขาเอาศพเก็บอะเขาจะเก็บไว้ตามภูเขาเว้ย อ่า

แล้วตอนเวลาเชงเม้งช่วงเชงเม้งอย่างบ้านเราที

เขาจะเอาศพขึ้นมาอาบน้ำ

อย่างเช่นแต่งตัวเหมือนยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่มี
มันก็มีแค่โครงกระดูกแล้วก็เป็นแต่โครงกระดูกไง ใช่ค่ะ

คือเขาก็จะเป็นหมู่บ้านเช่นคนรวยหน่อยก็จะซื้อบ้าน
อย่างเมืองไทยก็จะเป็นห่วงทรงห่วงซุ้ยใช่ไหมล่ะ
เขาก็จะทำเป็นบ้านจริงเลยอะ

แล้วก็มีคนใช้มีคนรับคนดูแลเลยมากมายอย่างนี้
แล้วตอนปีนึงเขาก็จะเอาศพมากินที่ร้านอาหาร

ก็จะเป็นคนเป็นกับคนตายนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้เลยนะ

ที่เขาเชื่อว่าแบบกลับเหมือนไปเที่ยวนรกสวรรค์ไปนึงแล้วก็กลับมาไง
มั้งอันนี้มันอันนี้คงเป็นแบบกายภาพ
แต่เมื่อก่อนยังมีโอกาสเพราะว่ามันไม่ได้ฉีดยาง

ไม่หรอกมันก็มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบันแล้วนะ

การที่มีมัมมี่ก็สาเหตุเพราะว่าเขาเนี่ยก็คิดว่า

คนไทยอะกลับแปลกใช่ไหมล่ะแต่เขาเร

ไปเลยแต่ของเขาจะไปไว้แบบว่าตามภูเขาเว้

แล้วในหนึ่งปีก็จะพากลับมานอนบ้าน

น่ารักมากเลยอะเนี่ยเขาทำอันนี้ออกมา ให้เลยว่ะ อะไร ดู หน่อยดูหน่อย

ว้ายรายการใหม่ โอ้ทำ รู้ใบเฮา
เขาทำมาส่งมาเลยในทวิตเตอร์ แต่งหญิงอีกต่างหาก
โอ้โหแบบคุณต้องทำแล้วรายการนี้เชื่อผม
หนุ่มชั่วฉันไม่มีคิว

นี่มดดำไม่ต้องมีชีวิตไปเดินบ้าน ออกไปไหนเลยนะ ก็ใช่ไง
แกต้องโดนดักตบตีตาย
ถึงได้บอกไงเมื่อวานนี้ก็ยังเล่าบอกอยู่ว่าทุกวันนี้มดดำแบบเดินไปไหนมาไหนนะ
ดารง ดาราก็เห็นมาแล้วมันมาแล้ว หลบหลบหลบหนุ่ม หนุ่ม
หนุ่ม คนที่น่ากลัวกว่าคือแก
แกหนักหน้าคือกลัวกว่า

ใช่ต่อหน้าเขารักอยู่แล้วแหละ

ไม่กล้า หนุ่มแล้วถึงเวลา

อีกัญชัย ถึงเวลาปุ๊บสารแหน่โทรมาอือย่าให้พูด
ใครอะไรยังไงใช่ไหมถาม

มีปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้เกิดที่บ้านเราได้ง่ายด้วย

เป็นปรากฏการณ์หมอกไหล
อย่างที่คุณเห็นในภาพตอนนี้เนี่ยนะคะ
นายธีระแสงสุรเดช
นายกสมาคมรักปางศรีดานะคะ

เกิดขึ้นที่บ้านทัพทิมสยาม
ก็อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนี่แหละค่ะ

ข้อความเขาระบุอย่างนี้นะคะ
หลังจากที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมากเนี่ยนะคะ

เมื่อวานเนี่ยนะมันก็จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นใช่ไหมคะ
ก็จะทำให้ฝนตกในหลายพื้นที่
ที่จังหวัดสะแก้วก็เกิดเป็นหมอก

หมอกนี่มันก็จะลอยตัวขึ้นนะฮะ

มันก็จะทำให้หมอกเนี่ยยกตัวเนี่ยขึ้นไป
ไปเรื่อยไปจนถึงยอดเขา
แล้วมันก็จะค่อยๆตกลงมาหลังเขาอีกด้านหนึ่งอะ
นะคะค่อยตกลงมาจากหลังเขา
คล้ายกับน้ำตกเลยทีเดียว

ที่นานจะพบนะว่าหมอกเนี่ยรวมตัวกันแน่นมาก

แล้วก็ตกมาอย่างได้สวยงามเลยทีเดียว

เพราะว่าพอหลังจากเขาโพสต์แล้ว ก็ เผยแพร่ออก ไปเนี่ยเออ สวย สวยเนาะ
ก็มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็น

ซึ่งมันก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แบบ

หมอกที่หนาแน่นเยอะๆอย่างนี้

ไปถึงยอดเขาพอกระทบเสร็จปั๊บ
มันก็แน่นอนมันก็จะต้องไหลไปอีกลง

ใช่ สี่สิบกว่าองศา
บางที่ทะลุเขาบอกว่าสูงสุดของเมื่อวานสี่สิบสามองศานะ

สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบสามเขาบอกภาคเหนือใช่ไหม
เมื่อวานในภาคเหนือเนี่ยสี่สิบสองสี่สิบสามองศา
กรุงเทพก็สี่สิบเมื่อวานนี้สามสิบเก้า สี่สิบ

ต่อ รายการสองต่อเลย

พจน์อานนท์เนี่ยน่าตบนะ พจน์อานนท์เนี่ยสร้างตาบาปให้กับฉันในชีวิต ใช่ใช่ เธอจะบอกว่าพจน์อานนท์
แล้วรับปากรับคำไปทำทำไม
ไม่รู้พจน์อานนท์เนี่ยชวนไปชวนไปเล่นนะนะ
เราก็เห็นว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่กัน

พจน์อานนท์เนี่ยมันสร้างตาบาปให้ฉันในชีวิต

มดผู้รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องที่เป็นความจริง

มดเขามีหน้าปากดีนะเขามีสาลิกาเหรอ
เขาสามารถจะพูดหวานล้อมให้เธอสองคนแต่งหญิงได้

บอกถ้าสมมุติไม่แต่งจะพจน์จะหนีกลับบ้าน

ให้กลับไปเนอะ ไม่แล้วผมก็ไปถึงกองถ่าย

ทำไมไม่ถามอะไรเขาซะก่อนนะแล้วไปด่าเขาทีหลัง

ฉันเล่นมาตั้งห้าเรื่องกับเขาแล้วฉันรู้ว่าเป็นยังไง

แต่ฉันก็ไม่เคยโดนหลอกอย่างนี้นอกจากหลอกให้แบบ
ม้ากำลังหลอกด่าเราสองคนว่าโง่อะ
ฉันมีนิ่งให้ฉันตีให้เลยเธอ ยังไม่ได้พูดเลยฉันกลัวในนี้มาก เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้สังเกตดูคุณแม่ปรึกษาหมอดูเยอะนะคะตรงนี้
ปรึกษาหมอดูอะไรไม่มีฉันไม่ค่อยได้ปรึกษาเลยหมอดู
นั่นน่ะไม่ได้เจอกันนานมากเลยแบบว่ามีโอกาสร้านอาหารก็เปิดได้แล้วใช่ไหม
ที่จะต้องมีไอ้นี่กระจกกั้นอย่างเงี้ยก็เลยไปนั่ง

ไม่เช็คหรอกดิฉันมักจะดูว่า เมื่อไหร่จะทำงานได้
หมายถึงว่าเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไปเกาหลีได้
ดูนะคำถามแรกเลยนะฉันจะไปเกาหลีได้เมื่อไหร่
พอลูกค้าเป็นสิบสิบคนโทรมาบอกว่าอยากไปมาก
แต่ว่าที่น่ากลัวมากตอนนี้คุณไม่น่าเริ่มต้นเลยนะ

ในนี้น่าถามกันมาเพียบเลยฉันไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ
อ้าว อ้าวพี่ม้าคุณจะไม่รู้ได้ยังไง คุณคะฉันไม่รู้
เบรกคุณยังพูดใจใหญ่เลย
นะนี่มึงเป็นคนที่แบบ

ระวังหลังว่ามึงจะโดน ฉันว่าก็พอกันแหละ

ข้างแล้วไม่เอาเพื่อนเลยเหรอ เอ้า
อ้าว ฉันกลัวมากสองข้างแบบ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมาคุยนะฮะคุณมดดำกับคุณม้านะ

นักร้องดังเลิกสามีเป็นใคร เดี๋ยวกลับมานะครับ

เต็ม
เคที่ดอร์กันแดดฟูวิดผิวเบาใสหน้าไม่ลอย

ใครกันนะที่เขาบอกว่าเป็นนักร้องดัง

คุณม้าออนภา คุณเกินหัวมาสิยังไงคุณอ่านมาก่อน

เมื่อวานที่รายการข่าวใส่ไข่ก็ได้นำเสนอไปแล้ว

เป็นไอ้มงไอ้แมนเนี่ยแหละแต่สรุปแล้วไม่ใช่หรอก
สองคนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันตลอดอยู่แล้ว

แต่เป็นกระแสข่าวเมาส์มอยเขย่าวงการบันเทิงอีกครั้ง
หลังเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด

นักร้องรอหย่าผัว
เธอต้องอุ้ยทำไม เธออุ้ยไร้สาระ ฮะ
ไร้สาระ เหรอ อืมเออเอฟเฟกต์ไม่มีเธอก็เสริมของเธอเองได้นะกัญชัย ผมสร้างบรรยากาศไง
ซึ่งนักร้องคนนี้แต่งงานมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ครอบครัวดูอบอุ่นน่ารักมาก

โดยฝ่ายหญิงอยู่คอนโด
ส่วนฝ่ายชายกลับไปอยู่บ้าน
ปมเหตุคือมีอีกฝ่ายปันใจ
อมิตาทาทายังอันนี้ตามข่าวที่แองจี้เขียนมานะไอ้ทา

ฉลาดนะคุณนี่ก็ออกตัวได้เอี๊ยดเหมือนกันนะ
มันอยู่ใกล้ตัวไง มันอยู่ใกล้ตัว ไงท่ะเออคุณต้องออกตัวอย่างนี้นะ ถูกแล้วคุณทำ ถูกแล้ว
คุณทำถูกแล้วที่คุณออกตัวอย่างนั้นคุณทำถูกแล้ว ก็ฉัน
วิชานี้ฉันได้แต่เธอมาไงฉันขอบคุณอาจารย์ที่สอนสั่งให้ฉันนะ
เธอไหว้อาจารย์หรือยังเอออาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่มขอบคุณเออ
เธอจะไหว้เนี่ยต้องศักดิ์เนี่ยอาจารย์
ถ้าฉันไม่มีเธอเป็นอาจารย์ป่านนี้ฉันเป็นพิธีกรอย่างนี้ไม่ได้หรอก
มันเหมือนหลักสูตรนี้คือหลักสูตรนี้เขาสอนฉันมาเป็นสิบปี
นึกออกไหมจากที่ฉันเป็นพิธีกรท็อกที่ชั่ว
เขาก็สอนมาให้ฉันเป็นพิธีกรท็อกที่ดีมีคุณภาพ

กูก็งงเห็นไหมอาจารย์กูปวดฉีกแล้ว

อาจารย์กูปวดฉี่ขึ้นมาอีกแล้วแหม
วิชานี้ถ้าใครถามว่าใครเป็นครูสอนพิธีกรฉัน

ล่าสุดคนก็เข้าไปดูในไอจีของทาทา
พบว่าเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เจ้าตัวเนี่ยนำอาหารไปแจกจ่าย

ส่วนทางด้านสามีก็ไม่ได้เคลื่อนไหวในไอจีมามากกว่าห้าวันแล้ว
นี่คือไอจีล่าสุดของนางนางก็ยังสดใสดีอยู่

ให้แก่รถรับจ้างนะคะที่ไม่ประจำทางนะคะ
อย่างเช่นวินมอเตอร์ไซค์นะคะรถรถแท็กซี่นะคะแล้วก็รถตุ๊กๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะแจกในย่านนี้นะคะ
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะแจกนะคะเป็นครั้งที่สามนะคะ
จะจัดในวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายโมงนะคะ
โดยจะนำอาหารจากร้านมอสเต๊ะนะคะของคุณมอริสเคนะคะมาแจก นี่ไง

แล้วเดี๋ยวนางจะไปแจกอีกที่อนุสวรีเร็วนี้
ซึ่งดูเขาบอกว่าเฮ้ยทาทาก็ยังดูมีความสุขดีนี่
ช่วงต่อไปออนภาเชิญค่ะ

เราตัดภาพมาสนับสนุนหลักโดยไทยรัฐทีวีช่วงทัวร์ลง

ช่วงทัวร์ลง ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ช่วงทัวร์ลง
เชิญครับ เดี๋ยวฉันถามคำทำไมฉันต้องรู้เรื่องด้วยในเมื่อ
ฉันก็เป็นแบบหญิงแก่คนหนึ่งที่อยู่กับบ้าน
น่ะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเบรกโฆษณาตอนไลฟ์อะเขาไลฟ์หมดทุกอย่างคุณไม่รู้เหรอคะ เขาเอาแองจี้เขาไลฟ์ไหมบอกสิ เมื่อกี้ที่พูดอะคือเขาไลฟ์ออกหมดแล้ว มันไม่ไลฟ์หรอก ไลฟ์ค่ะ อย่างนั้นก็เอาไอ้ที่พูด

เขาก็ไม่ได้ฟันทงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นพี่ทาทาแต่แต่หมายความว่าหรือเปล่าเพราะนัก
ร้องดังแล้วมีสามีก็มี คือคนเขาก็ไปทายว่าเป็นทาทาใช่ไหม แต่จากแหล่งข่าวคุณแม่รู้

แม่ อาการชายเธอจัดการหน่อยสิ อะพี่ม้าว่าไป ไม่ทราบค่ะดิฉันจะรู้ได้ยังไงอะคะ ดิฉันก็อยู่ของดิฉันแบบหญิง ก็จะเพิ่มช่วงทัวร์
งอยู่แล้วแต่มันทัวร์มันไม่ลงนะ เร็วๆ เขายิ่งหาช่วงอยู่ช่วงอะไรช่วงทัวร์ลงแต่ทัวร์มันไม่ลง จริงๆ ดิฉันเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่

วยพรทีไรนะได้เรื่องทุกทีเลยนะ
คุณแองจี้ว่าไหมในรายการนะเนอะ
แล้วคุณเคยอวยพรคู่ของคุณทาทากับแฟนไหม?

ไม่ผมถามคุณคุณตอบผมก่อนคุณเคยอวยพรไหม
เขาสองคนเคยไปสัมภาษณ์ที่สามแซ่บไหม

ใครที่เคยไปสัมภาษณ์ที่สามแซ่บก่อนแต่งงานเนี่ยนะ
จะผ่านการอวยพรของฉันหมดทุกคน
แต่ฉันก็ภาวนาอยู่ตลอดเวลา

เพราะว่าการมีชีวิตครอบครัวที่ดีเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราดูแล้วแบบปราบปลื้มอยู่แล้ว

อ้าวทัวร์มันจะลงยังไงล่ะถ้าบอกไม่ทราบ

ฉันไม่มีอีหนุ่ม กูไม่ได้สัมภาษณ์โหนกระแส คุณมาทำ

นางอยู่ในวงการแวดวงนางแบบนายแบบ

เขาวงร้องเพลงอยู่ตึกเดียวกับเธอ
ฉันไม่ได้อยู่กับวงร้องเพลง
เขาไม่ได้มีนางแบบนายแบบเข้าไปเกี่ยวข้องซะหน่อย
เออมันเกี่ยวข้องตรงไหน เพราะตอนนี้รายการสามแซ่บเขาเขาห้ามคุณแม่มาอวยพรใครแล้วนะคะ ฉันไม่อวย
พอแล้วเดี๋ยวนี้ คือสมมุติถ้าเกิดมีคู่รักมาเราจะบอกคุณแม่
พักก่อน คุณแม่ยิ้มเฉย เขาเคยมารายการสามแซ่บ ไม่เดี๋ยวก่อนแสดงพี่ม้าเคยอวยพรคู่นี้เหรอ ทุกคู่อวยพรหมด มาตอนที่แบบมาพร้อมกับกับลูก ด้วย ไม่คุณตอบผมไม่ตรงคำถาม คุณต้องตอบผมไม่ตรงคำถาม ผมถาม
ว่าเขาเคยอวยพรคู่นี้เหรอ
เธอเขาอวยพรอยู่แล้วตามสคริปต์ถามสรุปเลิกกันหรือเปล่าเอาตรง
ไปอย่างนั้นแหละมา อย่างอย่างอย่างใครนะแอปแอปทักษะออน เอาคุณแม่ไม่แอปสิเอาเอาคู่ทาทา ก่อนแม่ ไม่ แอปซีทัทยังซี
ช่วงทัวร์ลงวันนี้วันแรกด้วย เร็ว ตอบแค่เนี้ย อวยพรคู่เขาหรือ
เปล่า ทุกคนที่มาเนี่ยในรายการสามแซ่บ หมด นางก็ไม่ยอมตอบ นางก็เลี่ยงอยู่นั่นอะ เรียกอะไรเรา
ก็ฉันถามแล้วเนี่ยมันเป็นคำตอบเดียวกันว่าคน
แกเป็นทนายความเหรอ ใช่ ก็เอางี้นะคะจากนี้ไปคู่รักที่จะมารายการสาม
ไม่ต้องกลัวนะคะเราจะแม่คุณแม่มาอวยพรคุณนะคะ ให้คุณแม่พูดรอปิดรายการอย่างเดียว ไม่แล้วอะ
จริงแล้วเนี่ยฉันขอบอกเลยนะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะการการ
ที่ยืนยาวแล้วก็เป็นครอบครัวที่สุขสรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด
เราไม่ได้ต้องการที่อยากจะให้แบบว่า ชีวิตครอบครัวนี้มันจะต้องแบบว่า
พินาศสันตโลเธอนึกออกป่ะใครเองก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น
สรุปเขาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าสมมุติว่า บางทีเนี่ยนะมันถึงมันถึง
เอางี้ดีกว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่ปันใจอะว่ามา
เออใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นอะ เอาปากกามา
มึงเอาปากกามา ไม่ปากกาสิ อ่าปากกาก็ได้ปากกาก็ได้ ปากกา โอ๊ยปากกา
ยนสิ ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอะ อ่า
อุ้ย ไม่

ทำไมพวกเธอคิดว่าฉันรู้
ก็บอกตอนแต่งหน้าไงทำไมม้าต้องแสดงใหญ่ขนาดนั้น
นี่มันไม่ใช่ช่องวันที่เธอไปเล่นละครนะออนภานี่เป็นพิธีกร
ทำไมอุ๊ยเราเล่นใหญ่เกินเบอร์มาก
ทำไมทุกคนเอ้าก็เล่ามาตั้งแต่กูยังแต่งหน้าไม่เสร็จจนเข้ารายการนะ
แล้วเล่นใหญ่ด้วยนะเล่นใหญ่ใส่ฉันด้วยนะ
ต้องเข้าใจสิว่ากลัวสิทธิ์ใคร
หม่อมน้อยว่ะสิทธิ์หม่อมน้อย
มามันก็ต้องเป็นการทำแบบนี้ไม่ใช่ โอ๊ยขอไอหน่อยนะเพราะว่า เออ
ตะเบงเสียงออกไป เอออะพี่สรุปจะพูดไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ
ประเดี๋ยวนะ ฟังดีๆนะ เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาบอกมา ว่า
ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไป จดทะเบียนหย่าเลย อ๋อเขาจะหย่ากันเลย
จริงประเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองแหละ

ต้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะไม่ว่าคู่ไหนก็แล้วแต่

มันต้องมีเหตุเพื่อที่จะต้องทำให้เกิดการแบบ
ไม่ไหวแล้วสุดเอื้อมแล้วกูต้องปล่อยหมด
แต่ตอนนี้ฝ่ายหญิงปล่อยหรือฝ่ายชายปล่อย

เออเขายังอยู่หรือเขาแยกกันอยู่แล้วเขาแยกกันอยู่ไหม

ถ้ายังอยู่ด้วยกันก็คงจะประสาทเสียแล้ว

ไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้

คุณรู้ได้ไงว่าฉันรู้เนี่ย เอาอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อน คนที่บอกพี่ม้าเนี่ย
คนที่บอกพี่ม้าเนี่ยคือเขามีส่วนร่วม

นี่มึงเป็นทนายความเหรอ

ว้ายกราบกราบเนี่ย

วันหนึ่งฉันจะอยู่หน้าจอทีวีหรือเปล่าไม่รู้
แต่นี่คือตัวอย่างและครูที่ดี
กราบถ้าหล่อนคิดอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ต่อไปกราบ
แล้วฝึกพิธีกรให้มันได้อย่างนี้
มันล่อไปล่อมา นี่ มันล่อนะมันต้อน มันล่ออย่าเพิ่งกราบ เนี่ย แล้วฉันต้องฝึก
ฉันจากพิธีกรใสๆอยู่กับกัญชัยอะ จน
ไม่ใช่ถ้าจะต้อนจะล่ออย่างนี้
ฉันก็จะบอกว่าก็นี่ภาพที่มีคดีด้วยกันทั้งหมด
ก็มีภาพที่มีคดีด้วยกันอยู่ทั้งหมด รู้แล้วเห็นแล้ว

ไม่ทราบค่ะเรียนไม่ทราบค่ะ
คุณคิดว่าดิฉันทราบได้ยังไงคะ

แคสพิธีกรฝึกไปเทรนกับหนุ่ม

พี่หนุ่มจะพยายามพูดแล้วก็จะมีประเด็นใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆ

ช่วงนี้จะแบบมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม

ผมว่าหลายคนรอฟังเรื่องนี้

ไม่ได้เหมือนที่คุณพูดเรื่องแต้วออกมาไง
อ้าวหนุ่มทำไมมึงมาแว้งกัดกูแล้วล่ะ

นั่นคือคุณอันนั้นคุณโดนแองจี้ล่อซื้อถูกไหม

ตอนนี้เป็นช่วงของม้าช่วงถั่วลง

แกทำให้ทัวร์ลงฉันเนี่ยกี่ครั้งแล้วอีมด

ราะว่าเจอแบบว่าปีศาจนรกอย่างแก

นึกออกไหมฉันพยายามสอนให้ม้าฝึกจิต

นี่อยู่กับอยู่กับผีปีศาจทั้งนั้นเลย

เดี๋ยวเวลาหมดแล้วเดี๋ยวกลับมา
ในเรื่องของคุณชายอาดำนะครับ

เห็นว่ากองโดนจับโดนปรับกันไปคนละสองหมื่นนะฮะ
มังกรโดนเนี่ยค่าปรับรวมเป็นล้านกว่าบาทก็มี

พบว่าที่จริงแล้วการถ่ายทำกองถ่ายเพียง สี่ห้า คนนั้นเป็นไปไม่ได้เลย กองหนึ่งเนี่ยห้าสิบถึงหกสิบ คนนะครับเมื่อโดน
ก็ต้องถูกปรับคนละสองหมื่นบาทก็คูณเอาเองแล้วกันว่าเท่าไหร่ ห้าสิบคนก็ล้านหนึ่ง ล้านอะ คนละสองหมื่น อะเรื่องของพี่หมากปรินนี่นะคะ ไม่ไม่คุณแม่เขาบอกว่าพี่มาคะอายุคุณแม่ก็ประมาณนี้แล้วพลีชีพเพื่อรายการเถอะค่ะ

จะบอกว่าคุณรับผิดชอบดิฉันไหมเวลาทัวร์ลง
ไม่เขาเห็นเมื่อกี้พี่ม้าเมื่อกี้พี่ม้าเขียนนะเขาเห็น
รู้ไหมเวลาเวลามันเข้ามาแบบว่า

กระหน่ำด่าฉันนี่ดิฉันร้องไห้ต้องซบไหล่เอา

ยนนะคนเขาเห็นนะ เห็นบ้าเลยล่ะ รายการใหม่นะคะอาจารย์หนุ่มปักหมุด อุ้ย ไม่ก็เนี่ยพี่ยังไงก็เห็นอยู่ดีว่าพี่เขียนสองพยางค์นั่นลงไป
มันมีนิสัยที่เหมือนกันมากเลย

จริงอยากพูดเรื่องหมากนะแต่ไว้วันหลังละกัน

มาเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าคดีเนี่ยมันก็มีนะ
ไลน์มาถามเนี่ยนั่นแหละอีตัวต้นต่ออยู่ในนี้จะบอกให้ เออ เออเออเออเออเออเออ

สองนาทีแล้ว ลายสักนี่แหละลายสักนี่แหละ

ลายสักอะไรอีกอะ อะพักเอา

ถ้าวันนี้คุณไม่เล่าให้หนูฟังหนูก็ไม่รู้หรอก
นี่ไงก็อย่างที่เห็นแหละจบแล้ว